อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเราก็ไปติดตามนะครับ
ดูสองสาวจากเวทีสุดสวยมวยไทยนะครับได้มีโอกาสไปเฉิดฉายที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสครับ
เรื่องนี้นะครับทางเลขาธิการสมาคมกีฬาสุดสวยมวยไทยโลกนะครับ
นำสองนักมวยสาวสวยนะครับก็คือน้องพีชผู้ระหงนะครับ
แล้วก็น้องน้ำตาลพอเมืองเพชรออกเดินทางนะครับจากสุวรรณภูมิ
เพื่อไปร่วมงานเทศกาลหนังเมืองคานนะครับประเทศฝรั่งเศส
ในการออกบูธโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วก็มีการไหว้ครูมวยด้วยนะครับ
รวมถึงการโปรโมทศึกมวยไทยชายาวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้จัดที่สุราษฎร์ธานี
ซึ่งจะจัดกันนะครับในทีมงานของชายาเฟสติเวอร์ก็น่าสนใจ
แล้วก็น่าติดตามมากนะสำหรับกิจกรรมงานมวยแบบนี้นะครับ
โดยปกติแล้วทางทางอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีนะคะ
ก็ต้องการที่จะอนุรักษ์แล้วก็รณรงค์ความเป็นมวยชายาเอาไว้
เพื่อให้ยังอยู่คงสืบทอดต่อไปแบบอยู่ถึงอนุชนรุ่นลูกรุ่นหลานเราเลยนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้เราก็คือจากเดิมที่ได้จัดกันเป็นมวยชายานานาชาติ
แต่เราก็เสนอไอเดียทำไมเราถึงไม่จัดเป็นให้มันเป็นเฟสติวัลไปเลย
คือเป็นงานใหญ่ไปเลยโดยที่ในงานเนี่ยต้องประกอบไปด้วยพิธีไหว้ครูมวยชายา
เพื่อลำลึกถึงบรมครูมวยชายา
สำหรับศึกนี้นะครับมวยไทยชายาเฟสติวัลก็จะมีบันทึกการแข่งขันนะครับ
ออกอากาศในวันเดียวกันนี่แหละครับ ยี่สิบ สองนาฬิกานะครับ สี่ทุ่มของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง คู่มวยดีมวยดังเต็มรายการเลยนะครับ
โดยสาวสิงห์สโสพิษยอดมวยหญิงสิงห์บุรีดีกรีแชมป์
วยไทยสมัครเล่นโลกแล้วก็สี่มนุษย์สอสริญญานะครับ
นักชกชื่อดังเจ้าของฉายามนุษย์ไม้แดนใต้
นี่ก็ติดตามได้นะครับสายนี้คุณเอกชุมพรเขาดูนะครับ
แล้วก็มีแต่สีสันมาฝากกันนะครับสำหรับ
นักมวยสวยที่เก่งในระดับโลกของบ้านเรานะครับ